ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าคู่นี้เขาเป็นแบบขาแรปนิดนึง

ไปร้องไปเล่นดนตรีไปเต้นด้วยนะคะ
แน่นอนพี่โต้งเขาก็ไม่พลาดตามไปดูถึงขอบเวทีเลย
แถมที่สำคัญนี่เขามีการมอบช่อดอกไม้ช่อโตเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ
แต่ว่าหนุ่มโต้งเขาก็ขอถ่อมตัวบอกว่าความรักมันไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย

แต่ว่าตอนนี้เขาว่ากันว่าแอบมีเลื่อนสถานะแบบกรุบกริบกันแล้วนะ
ยังไงคะ

แฟนครับแฟนครับ เขินครับ
อะไรขนาดนั้น แฟนครับ สรุปว่าคือเป็นแฟนกันแล้ว

แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรกัน

แฟนคลับแฟนคลับ โอ้เนี่ยตอนนี้ถามว่าโต้งแฟนใคร